กระทรวงพลังงานก็บอกว่าเตรียมเสนอมาตรการในการลดราคาน้ำมันเบนซิน
เข้าสู่การประชุมคอรมอลในการประชุมครั้งต่อไป
ต้องการจะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางนะครับ
นายพิรพันธ์สารีรัฐวิพากษ์นะครับรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานก็บอกนะครับว่า
คือวันนี้ที่ประชุมคอรมอลก็มีมติเห็นชอบ
เรื่องของการลดราคาน้ำมันดีเซลไปแล้วนะฮะ

ก็มีผลตั้งแต่ ยี่สิบ กันยายนไปถึงสิ้นปีเลยครับ
ก็ใช้กลไกเรื่องของภาษีสรรพสามิตร
ทีนี้กระทรวงพลังงานบอกว่าเดี๋ยวจะหาแนวทางในการช่วยเหลือกลุ่มคนใช้น้ำมันเบนซิน
แต่จะช่วยกลุ่มเปราะบางครับเช่นกลุ่มคนขับรถจักรยานยนต์รับจ้างและแท็กซี่แล้วก็จะมีการนำเรื่องนี้เสนอกลับไปสู่ครม.อีกครั้งหนึ่งครับแนวทางคือก็เดี๋ยวจะทำให้ราคาขายปลีกเนี่ยมันลดลงมาจะไปควบคุมเรื่องของค่าการตลาดให้มันเหมาะสมรวมทั้งเรื่องของต้องตรึงก๊าซหุงต้มต่อไปอีกนะฮะที่